แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เฮ้ย พอก่อน ช่วงนี้หลี in love หลีเลยขอเสียงไทย
ทำนายเรื่องรักสักนิด ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีคนโสดมีเฮ ได้เทคาน
ต้อนรับเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีพิจิกหลังจากชอกชำเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์
จนหนีรักไปพักใจบนคานสถิตนานเป็นยานแม่
ช่วงนี้ถึงเวลาดีจะได้เจอรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เพิ่มเติมคือหากทุ่มเทจะมีโอกาสคบหากันจริงจัง
จนเซกูดบายจากคานไปได้เลยอันดับสี่ราศีสิงห์ยังไม่ทันจะได้เสียงทายรัก
ก็มีทั้งสาวทั้งหนุ่มเข้ามารุมตอมจีบช่วงนี้ชาวสิงห์เสน่ห์แรงแพรวพราว
เนื้อหอมฟุ้งแม้แต่ผายลมยังหอม อ๊ะ ซอรี่ แต่ต้องระวังหากคุยซอนบริหารรักไม่ได้
รถไฟชนกันแล้วมันจะมีปัญหานะจ๊ะ
อันดับสามราศีเมษเรียกได้ว่าจะเจอรักแบบเกริกพลเกริกพลงงละสิ
หมายถึงเจอความรักแบบฟุกฟุกโถนี่มุกหรือหอยทากเข้าเรื่อง
ราศีนี้เป็นที่น่าอิจฉา เดินไปเดินมาก็เจอรักเฉย ถ้าอยากจะปะกับผู้แบบใด
ก็เลือกที่ไปเดินสวยๆแถวนั้นนะ
อันดับสองราศีตุลซุ่มคุยเรื่องรักมาสักพักแต่สแกนไม่พบคนที่ใช่
ถึงเวลาฟ้าเปิดให้คิวปิดลงมายิงศรใส่เกี้ยวเกี้ยวพบรัก ลงตัว แฮปปี้ มีเฮ
อันดับหนึ่งราศีกุม มีข่าวดีดีดีแม้แต่หลี่เองยังอิจฉา เพราะรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่พบคู่แบบฟ้าแลบ
แต่ลุ้นลั่นระฆังวิวาสละโสด เร็วแบบสายฟ้าฟาดทีเดียว ถ้าไม่เฮ ก็ต้อง เย อีเย อีเยแล้วดูกันอีกที
กับห้าอันดับราศีคนโสดมีเฮได้เทคานเดือนกุมภาพันธ์ลายูเนิร์ฟเลิฟยูนะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.